แต่อย่างที่คุณอรัชพรบอกวันนี้วันจ่าย

พรุ่งนี้ก็วันไหว้แล้วก็มารืนก็เป็นวันเที่ยว
วันนี้วันตื่อเสกยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันจ่ายนั่นเอง
หลายคนไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ไปซื้อของ
เพื่อจะเส้นไหว้บรรพบรุษแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันพรุ่งนี้
บรรยากาศเป็นอย่างไรเราพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละที่แต่ละแห่งกัน
บางพื้นที่บอกก็คึกคักอยู่บางพื้นที่บอกว่าไม่คึกคัก
คนมาซื้อบอกก็ต้องซื้อของไหว้เต็มรูปแบบ

เอาไปดูบรรยากาศที่ตลาดต้นลำไยอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่นะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นตลาดขายอาหารสดอันดับต้นของทางจังหวัดเชียงใหม่เขา
เพราะว่ามีประชาชนตั้งแต่เช้าแล้วครับเข้ามาจับจ่ายซื้อเนื้อหมู
ไกลค่อนข้างจะไม่มากนักนะครับก็เขาบอกว่าโอ้โหบางตา
พ่อค้าแม่ค้าบอกลูกค้าน้อยจังเลยนะครับ
ร้านขายหมูขายเป็ดขายไก่เจ้าดั้งเดิม
แม้จะมียอดสั่งซื้อล่วงหน้าเข้ามาบ้างแต่ไม่ถึงครึ่งนะคุณ
คือปีก่อนมันมียอดสั่งซื้อมากกว่านี้นะครับ
แล้วก็ปีนี้ยอดไม่ถึงครึ่งเมื่อปีก่อน
เจ้าของร้านในตลาดวโรรสส่วนใหญ่ก็บอกว่า
สาเหตุน่าจะมาจากภาวะเศรษฐกิจนี่แหละครับ

ประกอบกับราคาวัตถุดิบทุกชนิดปรับขึ้น
โดยเฉพาะหมูสามชั้นจากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
อันนี้ปรับเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ
ทำให้ทางร้านมีความจำเป็นต้องขึ้นราคาไปตามต้นทุนด้วย
อันนี้ที่เชียงใหม่เราก็สำรวจตลาดในวันจ่ายวันนี้นะฮะ
ลงมาหน่อยค่ะไปดูที่จังหวัดตราดนะคะ

เขาก็ออกมาเลือกซื้อของไหว้กันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเช่นเดียวกัน
ผู้ประกอบการร้านค้าหัวหมูเป็ดไก่ขนมหวานผลไม้
ก็เพิ่มจำนวนสินค้าที่ขายในแต่ละวันให้มากขึ้นหลายเท่าตัว
จะได้เพียงพอกับผู้บริโภคนะคะ
ที่ร้านขายหัวหมูชื่อดังเจ๊ลือหัวหมู
อยู่บริเวณข้างวัดเกาะตะเคียนตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะคะ
โอ้โหร้านนี้ประชาชนมาซื้อของไหว้กันเยอะเลย
สั่งจองก็ใกล้เคียงกับปีที่แล้วด้วยนะคะ
ปีนี้เขาบอกว่าเนื้อหมูเนี่ยจะแพงกว่าปีที่ผ่านมาซะหน่อย
ส่วนเป็ดกับไก่ยังคงขายราคาเท่าเดิมค่ะ
ในส่วนของขนมไหว้ก็ราคาเดิมเหมือนกันนะคะ
จะขึ้นราคาก็จะมีข้าวต้มมัดขออภัยขนมมัดใต้
หรือว่าขนมที่ทำจากข้าวเหนียวค่ะ
เพราะต้นทุนข้าวสารเหนียวเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้นนิดหน่อย
ที่ตลาดเทศวิวัฒน์หนึ่งในพื้นที่อำเภอเมือง
ปีนี้พบว่าชาวไทยเชื้อสายจีน

ขนมเทียนขนมเปี๊ยะขนมสาลี
ขนมขออภัยแล้วก็พวกอาหารคาวนะครับ

ปีนี้ราคาขายที่ตลาดแห่งนี้นะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีการเพิ่มราคานะครับ
คือราคาเท่ากับราคาเมื่อปีที่แล้วเลย

ผลไม้รายหนึ่งบอกว่าแม้ปีนี้จะมีคนออกมา

แต่มีความว่าแต่คุณ
มากแล้วนะแต่น้อยกว่าปีก่อน
แต่ก็ถือว่าขายยังพอใช้ได้อยู่ยังดีอยู่

เป็นวันหยุดชดเชยวันตรุษจีนด้วย
ก็ทำให้บรรดาลูกหลานที่อยู่ต่างถิ่น
เดินทางกลับบ้านเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง

จึงทำให้ปีนี้นะครับเทศกาลตรุษจีน
ยังคงคึกคักเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ
เพราะวันนี้วันพระสบดีที่ยี่สิบสาม
วันไหว้วันเที่ยวแล้ววันอาทิตย์ก็ได้หยุดอีกหนึ่งวัน
แล้วก็มีหยุดชดเชยอีกหนึ่งวันเห็นไหม
ลูกหลานก็กลับบ้านนะครับไปไหว้บรรพบุรุษ
กับที่บ้านนะฮะทำให้มีวันหยุดหลายวันนะครับ